เป็นคลิปดังในโซเชียลที่ติดตามกันมา สองสาม วันแล้ว
กรณีของชายเมายาเสพติดขับรถแดงแหกด่านนะฮะ
เจ้าหน้าที่จราจรพยายามจะสกัดเนี่ยนะ

เพราะว่าตัวเจ้าของรถหลบหนีไปได้
แต่พอยึดรถได้ปรากฏว่าตรวจสอบเจอยาไอซ์ยาเสพติดเต็มเลย
คุณผู้ชมมันมีความคืบหน้า
ตรงที่สามารถควบคุมตัวเจ้าของรถนี้ไว้ได้แล้ว

แต่ว่าไปดูคลิปต้นเรื่องกันสักนิดหนึ่ง
นะฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะดูกันไปแล้วนะคลิปนี้นะเรานำเสนอข่าวกันไปแล้ว
เหตุการณ์ตำรวจสายตรวจสนทองหล่อ
ยิงยางรถมิซูบิชิสีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้แยกโบสถ์แม่พระฟาติมาถนนอโศกดินแดง
เพื่อเป็นการสกัดจับรถคันนี้คุณ
คือรถคันนี้แหกด่านมานะแหกด่านตรวจย่านเอกมัย
ก็เลยขี่มาจอดขวางเคาะเรียกคนขับเท่าไหร่
ก็ไม่เปิดประตูนะคุณนะแล้วก็ยังทำท่าเหมือนล้วงสิ่งของทันใดนั้นแหละฮะ
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีจึงใช้ปืนยิงสกัดแต่หลบหนีไปได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาคุณ

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไงบอกว่าก๋วยเตี๋ยวก็ต้องลวก
กระสุนก็ต้องหลบแบบนี้

โอ้โหแชร์ต่อกันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยนะฮะ
ทีนี้ตำรวจตามมาเจอรถคันนี้ตรวจพบอะไรแหม่ยาเสพติดนะคุณนะ
ใช่เจอยาไอซ์อยู่ในถุงซิปน่ะเป็นถุงซิปล็อกสามซองเนี่ยเนี่ย
รวมแล้วเนี่ยสองกรัมกับสามกรัมนะคะแล้วก็พวกอุปกรณ์เสพยา

เออนะฮะทีนี้มันมีความคืบหน้าตรงนี้ครับ
เมื่อวานเขาก็พยายามตามตัวคนขับรถเก๋งคันนี้ที่หลบหนีไปนะคุณนะ
จอดรถทิ้งไว้แล้วก็มีอุปกรณ์แบบนี้มีดดาบยาวแบบนี้

ปรากฏว่าตำรวจสนทองหล่อตามตัวได้แล้วคุณ ใช่
ตามตัวของผู้ชายคนนี้มาสอบปากคำแล้วนะฮะ
ก็คือนายสมชาย ก่อนที่จะขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
ค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ตอนที่เขามอบตัวเนี่ยคุณนะ ตำรวจก็สอบถามนะ ว่าทำไม
เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องหลบหนีทำไมต้องกลัว
เขาบอกว่าตอนนั้นกลัวคุณเกิดความกลัว
กลัวว่าจะถูกตำรวจตรวจค้นและถูกจับนะฮะ
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาหรือนายสมชายเพิ่งจะเสพยาเสพติดมา
แล้วก็มียาเสพติดภายในรถยนต์อีกนะคุณ

ติดมาสองครั้งคือปีห้าหนึ่งกับปีหกศูนย์นะคุณ
และคดีเสพแล้วก็ยังครอบครองเพื่อจำหน่ายด้วยนะฮะ

เป็นของคนที่นำมาจำนำกับผู้ต้องหา
ทีนี้เมื่อสอบถามว่าเหตุใดต้องขับไปที่สามเหลี่ยมดินแดงไปทำไม
เขาบอกว่าเขาตกใจก็เลยขับหลบหนีมาเรื่อย
แล้วมาจอดทิ้งไว้ซ่อนตัวแล้วโทรให้เพื่อนออกมารับตัว
กบดาน จนกระทั่งทนแรงกดดันไม่ไหว

เปิดเผยข้อมูลให้กับไทยรัฐทีวีล่าสุดเลย

ที่หลบหนีทั้งหมดทั้งมวลเพราะกลัวอย่างเดียวเลย
อย่างที่ผมเล่าให้ฟังทั้งเสพทั้งเคยขาย
ทั้งมีคดียาเสพติดและอย่างเพิ่งเสพมา

ข้อหาครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่ง
คือยาไอซ์พกอาวุธมีด

ต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานด้วย

โดยคัดค้านการประกันตัวนะคุณนะ

ใช่เพราะว่าบอกว่าไงรู้ไหมปกติน้องขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นวิน
เป็นวินอยู่ที่ซอยเอกมัยสามสิบค่ะ
ตัวพี่สาวน่ะเป็นคนออกรถมอเตอร์ไซค์ให้น้องเอง
แล้วไม่รู้เลยว่ารถสีแดงนี้ที่น้องเอามาก่อเหตุเป็นของใคร
พี่ก็ยืนยันว่าไม่ใช่รถของน้อง
อย่างที่บอกค่ะเพราะตัวผู้ต้องหาเขาบอกแล้วไง
ว่าเป็นรถที่มีคนเอามาเหมือนกับเอามาจำนำกับเขา
แล้วก็มาใช้ในการก่อเหตุแบบนี้
นะฮะแล้วก็ในช่วงสิบโมงกว่าที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนได้นำตัวนายสมชายผู้ก่อเหตุนะคุณนะ
ออกจากห้องควบคุมของสนทองหล่อมาแล้ว

ออกมาเพื่อจะขึ้นรถฮะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
สื่อเนี่ยรุมล้อมเลยนะคุณนะ รุมล้อมจะสอบถามเขานะปรากฏว่าตรงบันไดของโรงพักกับรถที่มาจอดมันใกล้กันคุณ ใช่
นี่ก็เลยเอาไปฝากขังได้สื่อก็ยังไม่ทันได้ถามอะไรเลยนะคุณนะ ได้แต่ลุมล้อมไว้แบบนั้นนะครับ ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงนะเรื่องนี้นะคนที่เขาถ่ายคลิปพ่อค้าลูกชิ้นเขาก็บอกว่าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว
เขาบอกว่าเอาจริงแถวตรงดินแดงน่ะมันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้บางทีมีชุมนุมมีม็อบ
มันก็อาจจะมีเสียงพวกระเบิดประทัดอะไรอย่างนี้บ้างตัวคนขายเองไม่ได้ตกใจอะไร
แล้วก็บอกว่าตำรวจก็พยายามปฏิบัติหน้าที่แบบเต็มที่แล้ว
เพราะเรื่องของตำรวจมันมีสองเรื่อง ก็คือประเด็นแรกก็คือเอ๊ะทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า มันมีประเด็น
เพราะตรงนี้มันที่ชุมชนใช่ไหมฮะยิงโป้งป้างแบบนี้เดี๋ยวไปโดนคนอื่น
คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่สองก็คือตำรวจทำถูกยุทธวิธีหรือเปล่า

คอมเมนต์นะนะเขาบอกทำไมดูตำรวจยึกยึกยักยักเหมือนกับใช้ปืนไม่เป็น นี่ถามผู้กำกับสนทองหล่อนะผู้กำกับก็ยอมรับว่าเห็นคลิปแล้วโอเค มันอาจจะดูไม่คล่องแคล่วจริงๆ อันนี้ยอมรับแต่ว่าปฏิบัติตามยุทธวิธีทุกอย่าง
ให้ตำรวจในทุกระดับชั้นเชี่ยวชาญในเรื่องการจัดการเหตุแบบนี้
การใช้อาวุธปืนมากยิ่งขึ้นด้วย
เพราะคนกลัวไงโป้งปั้งในเขตชุมชน
นะเนาะนะครับ